ที่ชายภูมิกันบ้างจะพาคุณผู้ชมไปขอโชคลาภกับตะเคียน
และหม้อโบราณอายุกว่าสองร้อยปี

ไปถึงปุ๊บอะปงพาหวานก่อน
ทำพิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนค่ะคุณผู้ชม
จุดนี้คือริมถนนคุ้มน้อยบ้านวังกระทะหมู่๑๒
ตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชายภูมิ

เตรียมเครื่องเส้นไหว้ทั้งอาหารข้าวหวานน้ำเปล่าทูบเทียน
นี่มันอะไรดินซุดเลยอะ ตะเคียน
ดินซุดก็ใช่เออแต่ส่วนที่อยากจะให้โฟกัสก็คือตะเคียนค่ะ
เหตุผลที่ชาวบ้านเข้ามามันมีเรื่องราวแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านก็ฝันว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองมาเข้าฝันชาวบ้าน
ว่าอยากจะขึ้นจากดินโครนที่มันไหลทับ
ไหลทับแม่ตะเคียนแล้วแม่ตะเคียนรู้สึกทั้งหนาวทั้งหนัก
ชาวบ้านเขาก็เลยเออบอกเล่าให้ฟังว่าฉันฝันแบบนี้
ก็เลยชวนกันมามาดูเถอะจิมาดูกันหน่อยสิ

ว่าตรงนี้นะมันมีตะเคียนจริงหรือเปล่า

ตะเคียนแล้วก็เจอหม้อดินโบราณ
รวมถึงกำไรโบราณอายุกว่าสองร้อยปีด้วย
เล่นอยู่ในที่เดียวกันเลยค่ะ
ชาวบ้านและนักเสี่ยงโชคก็เลยมาช่วยกันขนย้าย
แล้วก็เอามาดูซิชิ้นส่วนของหม้อ

อ่าวิเคราะห์ตีความกันไป
มันเป็นวัสดุภาชนะตั้งแต่สมัยไหน
แล้วมันก็อาจจะแตกเป็นเศษเซี่ยวแล้วนะคะ
แต่ว่านี่ก็อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวในอดิตการนานมาแล้วก็ได้

ชาวบ้านเขาก็เลยช่วยกันค่ะ
ขนข้าวขนของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย

ถ่ายเอาไว้หน่อยสิว่าเออรถคันนี้นะเข้ามาช่วยขนย้ายท่อนตะเคียน

อยู่ตั้งนานคุณอ่านอะไรไทยแลนด์ ไทยแลนด์

แต่บางคนบอกอ้าวนอกจากนี้มีอย่างอื่นให้ดูไหม

มีค่ะมีการจุดทูปเสี่ยงทายด้วยนะ
มันต้องมีอยู่แล้วเวลาที่เรามาขอโชคลาภจากแม่ตะเคียน
การจุดทูปเสียงท้ายมันก็เป็นของคู่กัน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมคอยดูกันเอาเองแล้วกันว่าทูปเสียงไทยจะโผล่มาตอนไหน

ชาวบ้านเขานำไปเก็บรักษาไว้ที่วัดบ้านวังกระทะ

หรือเป็นที่พึ่งพิงทางใจ
เป็นที่ยึดเหนียวในเรื่องของโชคลาภต่อไป
มักจะไปไว้ที่วัดนั่นแหละ